คนก็เข้ามาช่วยห้ามปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็จะไปทำร้ายเขา
จากพลเมืองดีที่ตอนแรกจะเข้าไปช่วยห้าม
ช่วยปรามอย่าเสียงดังสุดท้ายทนไม่ไหวโดนไล่ฟันมาไง
ใจมันสั่นโกรธมากไปคว้าไม้เบสบอลมา
ทุบหน้าคนที่เอามีดไล่ฟันเขาจนหน้าตาแหกแล้วก็ตายอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
พบศพนายธนากรอายุสี่สิบสองปีครับ
หน้าห้องเช่าภายในซอยเจริญพัฒนาในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
สภาพใบหน้าผมไม่ลงรายละเอียดกันละกันเอาเป็นว่าคือเละเลยฮะ
ถูกทุบอย่างแรงใกล้กับศพเจอมีดขอแล้วก็ไม้เบสบอลครับ
คนก่อเหตุนี่อายุ ยี่สิบ เองนะครับ ชื่อว่านายทวีปหรือว่านายเบิร์ต
อายุ ยี่สิบ ปี เขาไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวจนกระทั่งตำรวจมาคุมตัวไป
นายทวีปให้การบอกว่าเขาเช่าอยู่ห้องหมายเลขแปด
ได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ยก็คือนายธนากรโวยวายเสียงดังหน้าห้องหมายเลขสอง
ซึ่งเป็นห้องของคุณถาวรเป็นผู้หญิงสาวชาวสปลาว
เขารู้สึกว่าเฮ้ยเสียงดังแล้วมันน่ารำคาญเดี๋ยวต้องตื่นไปทำงานตอนเช้า
ก็เลยไปห้าม สิ่งที่เขาได้รับกลับมา โดนไล่ฟันครับ
นายธนากรเอามีดไล่ฟันเขาเขาเลยวิ่งหนีไปซ่อนตัวในป่า
และใจมันสั่นด้วยความโมโหไปคว้าไม้เบสบอลในห้อง
ทุบผู้ตายอย่างแรงจนกระทั่งสิ้นใจตายหน้าห้องเช่า
วันนี้ได้ไปคุยกับสาวชาวลาวครับเธอเล่าให้ฟังนะฮะ
เธอบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกชายของเพื่อนรุ่นพี่
มีเมียมาแล้วสองคนแล้วเลิกกันผู้ตายซ้อมเมีย
จนทนไม่ได้เมื่อสี่ปีก่อนเคยทำงานที่ฟาร์มหมูแห่ง
ที่กุมภาวะปีแล้วถูกผู้ตายเนี่ยขู่บังคับสารพัดสารเพ
โดยเฉพาะถูกบังคับให้ร่วมหลับนอนหรือว่ามีเซ็ก
เธอทนไม่ไหวฮะต้นเดือนสิงหาก็เลยย้ายจากกุมภาวาปีเนี่ยนะฮะมาทำงานในตัวเมืองแล้วก็ย้ายมาเช่าห้องอยู่ที่นี่ เพราะเธอเองก็มีสามีแล้ว ก่อนเกิดเหตุอยู่ในห้องคนเดียวแล้วผู้ตายเมา อืมค่ะ
เลยถือมีดมาด้วยจะเข้ามาหาเธอให้ได้เธอไม่ยอม

ผู้ตายล้วงมือเข้ามาทางหน้าต่างบางเกร็ดนะฮะ
คว้าหัวเธอจับกระแทกใส่หน้าต่าง
คือเอื้อมมือเข้าไปเห็นไหมกระจกแตกเนี่ย
เอื้อมมือไปกระชากหัวหยุมหัวมากระแทกกระแทกอย่างนี้

นายทวีปหรือในเบิร์ตเพื่อนร่วมห้องห้องเช่าแถวนี้
ก็เลยมาช่วยแล้วก็โดนไล่ฟัน
ก่อนที่จะไปเอาไม้เบสบอลนั้นมาทุบคืนครับ
มันบ่มาบ่มาแล้วก็อันเขาเจ้าก็อยากหลับอยากนอนหั่นล่ะเนาะ อยากหลับอยากนอนแล้วเขาก็บอกดีๆแหละบอกมันนั่นน่ะ อืม เมื่อสาติ แต่ก็บ่ยอม

แม่น มันส่วงเมาส่วงแล้วจั่งค่อยมาคุย
อันนี้บ่รู้เด้ข่อยอยู่ทางในข่อยบ่ออกไป ข่อยย้าน เออ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็คุมตัวส่งดำเนินคดี
โอ้โหจากพลเมืองดีที่จะไปช่วยห้าม
สุดท้ายกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตายเลย